ไปชนกับรถตู้คันสีดำที่ขับสวนทางมา
มีเด็กชั้นปฐมทั้งนั้นเลยนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์ชนแบบนี้ทำให้เด็กเจ็บเป็นสิบ
และที่สำคัญมีเด็กเสียชีวิตไปสองราย
ไปดูช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะรถตู้คันสีบรอนเงินนี้
คือรถตู้รับส่งนักเรียนที่มีเด็กนักเรียนนั่งมาสิบสองคน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กประถมทั้งนั้นเลยคุณ
เด็กตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้นเลยนะครับ
สภาพรถเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เด็กบางคนกระเด็นออกมานอกรถนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และมีเด็กที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ส่วนรถตู้คันที่ประสานงาด้วยก็คือรถตู้คันสีดำนะครับ
แล้วก็มีรถเก๋งต้นเหตุอีกคันหนึ่งนะครับ
เป็นรถเก๋งสีเทาดำนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้า
พิจิตรสากเหล็กตำบลป่ามะคาบที่อำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ตำรวจสพเมืองพิจิตรกู้ภัยหลายหน่วยงาน
ทั้งในเขตอำเภอเมืองพิจิตรและอำเภอสากเหล็ก
ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือเด็กผู้บาดเจ็บอย่างเร่งด่วนนะครับ

รถตู้รับส่งนักเรียนสีบรอนเงิน
ทะเบียนนหนูขอไข่ สองแปดหนึ่งแปด พิษณุโลก พังเสียหายนะครับ
ส่วนรถตู้คันสีดำนะฮะเป็นรถตู้หุ่นใดนะครับ
ทะเบียนนหนูขอไข่ศูนย์แปดสองพิศนุโลก
แล้วก็ยังมีรถเก๋งสีเทาดำทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองศูนย์แปดหกพิจิตรนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนชั้นปฐมและมัธยม

ที่โดยสารมากับรถตู้รับส่งนักเรียน สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสห้าราย
ต้องใช้เครื่องช่วยในการปั๊มหัวใจนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุสลดสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองจริง
เพราะมีลูกหลานเป็นเด็กนักเรียนเสียชีวิตสองราย
เป็นเด็กปฐมปสี่เองคุณเด็กชายอายุสิบขวบนะครับ
ขณะที่ยอดผู้บาดเจ็บโดยรวมจากรถทั้งสามคันที่ชนกันเนี่ย
คือมีผู้บาดเจ็บ สิบแปด ราย
นี่คุณตอนที่พ่อแม่ไปถึงจุดเกิดเหตุนะ

สภาพลูกที่ทั้งบาดเจ็บสาหัส

ก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจนะครับ

ในการตัดถ่างตัดซากรถตู้รับส่งนักเรียนนะฮะ
มันเกิดประกายไฟลุกไหม้ขึ้น
ก็เลยต้องกันชาวบ้านที่มามุงดูออก

พร้อมประสานรถน้ำเข้าดับไฟนะครับ

คุณผู้ชมฮะนี่สภาพอากาศนะฮะ

กว่าจะช่วยเหลือเด็กออกมาได้นะฮะ

คนขับรถเก๋งสีเทาดำคือนางเกษร
บอกว่ากำลังขับรถไปอำเภอสากเหล็กนะครับ

ซึ่งเป็นทางที่กำลังก่อสร้าง
พยายามจะขับแซงซ้ายรถตู้รับส่งนักเรียน

ทำให้รถของเธอเสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถตู้รับส่งนักเรียน
คุณผู้ชมและแรงที่มันชิ่งมาแบบนี้นะครับ
ทำให้รถตู้รับส่งนักเรียนเสียหลัก

ประสานงากับรถตู้อีกคันที่ขับสวนทางมา
ประสานงากับรถตู้หุ่นใดสีดำนะครับ

เช้านี้ตอนตั้งแต่เก้าโมงกว่านะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลพิจิตรนะครับ
พบว่ายังมีเด็กที่ได้รับบาดเจ็บนอนรักษาตัวอยู่นะฮะ

คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านไปแล้วสี่รายนะครับ
แต่ที่เศร้าสลดเสียใจก็คือที่ห้องดับจิต
เรือนสุขนิรันดิ์ของโรงพยาบาล
คณะผู้บริหารและครูของโรงเรียนอนุบาลวชิระ
ที่มีนักเรียนชั้นปสี่เสียชีวิตสองราย
ก็คือเด็กชายนัฐกรกับเด็กชายจีรพัฒน์นะครับ

แล้วก็รอญาติของนักเรียนมารับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คุณเด็กสังเวยชีวิตไปสองนะฮะ

ตอนนี้มีนักเรียนของโรงเรียนได้รับบาดเจ็บนอนรักษาตัวอยู่สองราย
เป็นเด็กอายุห้าขวบกับสิบขวบนะครับ
พร้อมฝากถึงผู้ที่ขับขี่รับส่งรถนักเรียนเนี่ยนะฮะ
อย่างน้อยควรจะมีคนขับหนึ่งคนมีผู้ช่วยหนึ่งคน

และขอให้มีการควบคุมความเร็วนะครับ
ส่วนผู้ที่ขับรถคันอื่นเมื่อเห็นรถนักเรียน
ควรจะหลีกทางหรือ ลดความเร็วนะฮะ ใช่ ในในฐานะเป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลวชิระนะครับก็อยากจะ ครับที่เด็กเสียชีวิตสองคนในที่เกิดเหตุนะครับก็อยากจะฝากถึงรถรับส่งนักเรียน แล้วก็ รถที่สัญจรไปมาข้อที่หนึ่งก็คืออยากจะฝากว่าเรื่องการขับรถเร็วสองมาตรการใน รที่มีเด็กเสียเนี่ยนะ ถนักเรียนควรจะมีมาตรการ
คนขับหนึ่งน่าจะมีผู้ช่วยอีกสักหนึ่ง

วิ่งอย่างน้อยก็ขอให้มีการควบคุมความเร็ว
คุณผู้ชมฮะด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ผู้ว่าพยนต์อัศวะพิชยนต์ได้สั่งการหน่วยงาน
เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทั้งหมด
และกำชับตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตร

และส่วนที่ต้องบังคับใช้กฎหมายให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดและจริงจัง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุใหญ่แบบนี้อีกนะครับ

สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและโรงพยาบาลพิจิตรเนี่ย

น้องพาคินคือเด็กหนึ่งในสองนะคุณที่อาการสาหัส
โดยโรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้น้องต้องการรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ป
ใช้เลือดไปแล้วทั้งหมดสิบสามถุงต้องการเลือดอีกจำนวนมาก
สามารถบริจาคได้ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ระบุแจ้งชื่อได้เลยว่าเพื่อเด็กชายพาคิน

แต่ล่าสุดโรงพยาบาลพิจิตรบอกว่าได้รับบริจาคโลหิต
สำหรับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยกรณีนักเรียนประสบอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลเพิ่งโพสต์นี้ออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจะรับบริจาคเพิ่มเติมเนี่ย
จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไป
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มีจิตเมตตา
ที่บริจาคเลือดเข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะต้องติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะฮะ
เด็กที่ยังสาหัสอยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะครับ